ใครเอามาให้หนูเล่นเนี่ยอันเนี้ยหึ หนูไปหยิบมาจากไหน
ไปจับนิ้วค่ะ
หนูไปเจอจากตรงไหนมาเนี่ย เจอจาก
เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลยค่ะ
พรุ่งนี้ก็มาแล้ว แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ใครคะ
อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะ จริงเหรอแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่มา
ล่ะ โอ้ ใครเอามาให้หนูเล่นเนี่ยอันเนี้ยหึหนูไปหยิบมาจากไหน

เบบีทบทวนบทเรียนอันนี้ก่อน ถ้าถ้าเราลูกช้างก็เป็นผู้ชาย
สอนไม่ได้ เป็นผู้ชาย ทำไมอะคะ สอนไม่ได้ทำไมถึงสอนไม่ได้
ใครบอกเบบีว่าผู้ชายสอนไม่ได้ คุณครูที่เป็นผู้ชายก็มีหลายคนค่ะ
๕แล้วก็๖
ไม่ได้กดถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสนใจค่ะ
เบบี้รู้เร็วเบบี้มองหน้านะ eight Six, eight, nine.

Ten. Ten เก่งมากเลยครบ We have.

ไปจับนิ้วค่ะ แล้วคลิกออกแล้วค่ะ

จืด

เก่งจังเลยค่ะ เนี่ยอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอคะ?
เก็บเลย อันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่นกันนะ

อยากเจอพวกนี้ก็มาแล้วค่ะ

ถ้าพรุ่งนี้ไม่มา กูโดนตี